คุณผู้ชมครับยังจำแม่หลวงกุ้งได้ไหมฮะ
ผู้ใหญ่บ้านที่สวยที่สุดในประเทศไทย ค่ะ
ตอนนั้นเป็นข่าวฮือฮามาก
แต่ตอนนี้ต้องเรียกว่าอดีตผู้ใหญ่บ้านแล้วนะ

แม่หลวงกุ้งคือคนเชียงใหม่คนภาคเหนือผู้ใหญ่บ้านเนี่ย

ชื่อจริงก็คือนางสาวสุพัทรวีอยู่แพทย์นะครับ
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านในตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ตอนนั้นก็เป็นที่ฮือฮามาก

แต่ว่าเธอก็ลาออกไปแล้วนะครับ
เพราะว่าเมื่อปีห้าแปดเนี่ย
ได้ยื่นใบลาออกจากการเป็นผู้ใหญ่บ้าน
บอกว่ามีการมากดดันทางการเมืองท้องถิ่น
แล้วก็ผันตัวไปทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะ
ถึงแม้ว่าแม่หลวงกุ้งจะลาออกจากการเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว
เวลามีคลิปมีภาพต่างที่เธอลงเรื่องราวของเธอเนี่ย

สวยเห็นคุณภาคภูมิบอกว่าอยากเชิญมาสัมภาษณ์

ใช่อยากเจออยากคุยด้วย
ก็จะได้รู้ว่าใครเป็นคนทำเรื่องแบบนี้
มันผิดกฎหมายมันไม่ดีไม่งาม ใช่ไหม

พร้อมไปใช่ไหม?
คืออย่างนี้ฮะวันนี้แม่หลวงกุ้งเดินทางไปที่ตำรวจภูทรภาคห้า
ไปแจ้งความร้องทุกข์นะครับ
นางสาวสุพัฒระวีอยู่แพทย์อายุสามสิบแปดปี
อดีตผู้ใหญ่บ้านในตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ต้องไปแจ้งความเพราะว่า
มีคนที่ไปเผยแพร่คลิปวีดีโอการมีเพศสัมพันธ์ของผู้ชายกับผู้หญิงนะฮะ
แต่ว่าทีนี้ไอ้คลิปวิดีโอที่เผยแพร่ไปเนี่ย
ไปเอาภาพนิ่งของเธอในชุดข้าราชการ
ตอนที่เป็นผู้ใหญ่บ้านแปะคู่ไปด้วย
แล้วบอกว่าผู้หญิงที่อยู่ในคลิปที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายเนี่ย

ใช่ทำให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียงนะฮะ
ก็เลยต้องไปแจ้งความนะฮะกับทางตำรวจภูทรภาคห้า
ซึ่งบุคคลในคลิปกับกุ้งเนี่ยไม่ใช่คนเดียวกัน
แต่ผลเสียหายที่มันโตยมาก็คือ

หรือว่าพี่น้องตรงต่างระแวกบ้าน

เปิ้ลเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นจนกระทั่งมีเสียงเตือนเข้ามาที่กุ้งเลยว่า
แม่หลวงไปเรียกอย่างยังอั้นบดีบดักเขากับคนดีคนดักเขาไปถ่ายโป๊ถ่ายเปื่อยลงในโทรศัพท์
กายอะน้องก็ถามว่าแม่หันกาว่าคลิปมันเป็นใครบอกว่าแม่มาหันเปิ้นเล่าเปิ้นลือเขาไปแย่งอย่างอัน อ่า
มาแจ้งความเอาผิดกับคนที่เผยแพร่คลิปแล้วก็เอาภาพนิ่งของเธอไปนะครับ
แต่ว่าทางตำรวจนะฮะท่านที่มารับเรื่องก็คือพันธุ์ตำรวจเอกธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัย
รองผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคห้านะครับบอกว่าเบื้องต้นก็รับเรื่องไว้ให้นะ
แต่แม่หลวงกุ้งเนี่ยนางสาวสุพัทรวีต้องไปแจ้งความร้องทุกข์
กับสพสันกำแพงเจ้าของท้องที่
จุดที่เกิดเหตุที่เธอได้รับคลิปมีคนส่งต่ออะไรมาเนี่ย
แจ้งความดำเนินคดีกับคนเผยแพร่คลิปในข้อหาผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
แต่ตำรวจภูทรภาคห้าก็จะสืบสวนสอบสวนให้นะฮะ
ก็จะเร่งประสานดำเนินคดีทันทีนะครับ
สำหรับคนที่เผยแพร่คลิปแล้วก็เอาภาพของเธอไป
เสื่อมเสียชื่อเสียงทำให้อับอายนะครับ
แล้วก็ขอเตือนประชาชนที่ได้รับคลิปวีดีโอดังกล่าว
ให้หยุดเผยแพร่คลิปด้วยเพราะว่าเป็นคลิปลามกอนาจารย์ ค่ะ
แล้วยิ่งถ้าไปเอาภาพนิ่งของแม่หลวงกุ้งเขาเพิ่มเข้าไปด้วยเนี่ย
อันนี้ก็ผิดหมินประมาทเพิ่มเติมเข้าไปอีก
แต่ว่าทีมงานของเราเพื่อความชัดเจนก็ตรวจสอบคลิปแล้ว

ยังฮะของผมเต็มไปด้วยบทสวดมนต์อะไรพวกนี้